เป็นขนมหวานให้เธอกินยามว่าง

ทั้งสามท่านเห็นมีใครหยิบขนมขนมจากตู้นี้ไปไหมฮะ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
ลักษณะของการเก็บอาหารต่างโดยเฉพาะขนมปังเนี่ยเขาดูดความชื้น ค่ะ
ถ้าเกิดเก็บไว้ไม่ได้เก็บในตู้เย็นหรือว่าไม่ได้เก็บไว้ในที่มิดชิด
อาจจะทำให้เกิดตราแบบนี้เกิดขึ้นได้

เราต้องใส่ใจใส่ใจใช่
ของคุณไทยรัฐเบเกอรี่ นะฮะนี่
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศช่วงนี้เป็นยังไงนะครับ
โดยเฉพาะใครก็ตามแต่ที่จะวางแผนท่องเที่ยวตอนนี้

เพราะว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นอย่างในญี่ปุ่นเองอย่าง

เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นมีสภาพอากาศที่ร้อนจัด

มีลักษณะของห่อมฝนก่อตัวเยอะเลยทีเดียว
ก็เป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราเนี่ยมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
ดังนั้นอิทธิพลที่มีต่อลักษณะอากาศประเทศไทยของเราตอนนี้ได้ลดลงแล้ว
จึงทำให้ลักษณะของฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานจะลดลง
แต่ว่าพอฝนเหนือฝั่งฝนอีสานลดลงเนี่ยนะครับ
ฝนที่ก่อนหน้านี้ไปตกแถวเหนือแถวอีสานก็จะกลับมากระจายตัวตก
แถวบริเวณตอนกลางประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นจุดที่รับกระแสลมเต็ม
ก็จะมีเรื่องของฝนที่ตกเยอะเป็นพิเศษแล้วก็คลื่นนั้นยังคงแรงด้วยนะครับ

แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนที่ตกมาณตอนนี้นะครับ
จะสังเกตว่าขณะนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่มีการเรียงตัวในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งที่ติดกับลาวแล้วก็ฝั่งภาคอีสานที่ติดกับบริเวณประเทศลาวก็คืออีสานตอนบนนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็แถวปีกตะวันตกของประเทศไทย
สังเกตว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีแนวภูเขากั้นไว้อยู่
จุดที่มีฝนตกตอนนี้เนี่ยนะครับใครจะออกจากบ้านฟังดี
จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พยาวน่านลำพูนลำปางแพร่อุตรดิษฐ
กำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีเลยน้องคายบึงกาลหนองบัวลำพูอุดรธานี
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่กำลังมีฝนตกอยู่นะครับ
แล้วก็ในบริเวณรอบก็อาจจะได้รับผลกระทบ

ก็ตรวจดูฟ้าฝนกันหน่อยก่อนออกจากบ้านในวันนี้
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้
และอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ก็คงต้องเตรียมรับมือกันต่อไปเพราะว่า
เมื่อช่วงแรกที่เราได้เห็นภาพ
มีลักษณะการก่อตัวของทั้งกลุ่ม ฝน
แล้วก็ในอีกวันสองวันก็จะมีการพัฒนาความระลมกลายเป็น
กลุ่มฝนที่มีขนาดใหญ่พายุที่มีกำลังแรงขึ้น
ก็จะทำให้โอกาสการเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
รวมไปถึงลักษณะคลื่นที่เข้ามาปะทะก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ

อาจจะชะงักนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงโหลดอยู่
เดี๋ยวมาดูภาพนี้เป็นการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมพัทยา

จะมีการก่อตัวของแนวฝนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่จะค่อยพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เป็นยังไง
สังเกตว่ากลุ่มสีเหลืองที่เป็นกลุ่มฝนเนี่ย
มีทิศทางค่อยขยับเข้ามาใกล้เมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
ช่วงที่ขยับเนี่ยนะครับก็จะมีการดึงเอาลมจากทิศตะวันตกก็คือลมจากทะเลจากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยพัดเข้ามาด้วยก็จะทำให้ฝนเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวคำนวณต่อไปเนี่ยจะพบว่านี่นะครับ
สังเกตว่าเมืองไทยของเราก็จะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นโดยจะเป็นแบบนี้ในช่วงหลังกลางสัปดาห์นะครับฝนก็จะเพิ่มขึ้น
คลื่นก็จะกลับมาแรงอีกครั้งนะครับ

หลังจากที่วันสองวันนี้อ่อนกำลังลงไปหน่อยหนึ่ง
แต่ก็เป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิตอยู่
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่าง

ต้องติดตามการพยากรด้วย
ไปญี่ปุ่นก็ต้องระวังเรื่องของคลื่นความร้อน

อัดอยู่ตรงนั้นและอัดทั้งวันทั้งคืน

เข้าไปก็สี่สิบกว่านี่ครับก็เป็นแบบนี้ทั้งวันนะครับ

ยังไม่เห็นเลย ตอนนี้ใช่ใช่เดี๋ยว ที่มันหายไปใช่ไหม

ว่ามันหายไปไหนเนี่ย
นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว เอาตามตามตามเลยตามเลยตามเลย